อีกคนนึงไหมล่ะสันทนประยุณรัฐก็ออกมาเหมือนกันวันนี้
แต่มาเป็นคลิปเสียงฮะไปพบตำรวจแล้วก็ยื่นหลักฐานเป็นคลิปเสียง
ในคดีคุณแตงโมให้กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบาลเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองครับนี่ฮะ
นายสันทนประยูณรัฐนะครับอดีตในตำรวจสันติบาลท่านไปยื่นหนังสือ
ขอเข้าพบพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์ผู้บังคับการสืบสวน
กองบัญชาการตำรวจนครบานเพื่อมอบข้อมูลหลักฐานทางคดี
จากการสืบสวนคดีคุณแตงโมนะฮะที่ท่านบอกท่านไปทำอยู่อย่างลับๆเนี่ย
นายสันทนาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนบอกว่าวันนี้เขาตัดสินใจ
มายื่นหนังสือขอเข้าพบพลตำรวจตรีนพสินนะครับ
เพราะคาดหวังว่าผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
จะออกมารับหนังสือด้วยตัวเองแต่ท่านผิดหวัง
เนื่องจากเจ้าหน้าที่นะฮะบอกว่าท่านพลตำรวจตรีนพสินนะฮะ
ต้องกักตัวเพราะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้จะทำหนังสือขอเข้าพบ
นู่นคราวนี้ไปนู่นเลยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย
เพื่อขอเข้าพบเป็นการส่วนตัวจะนำหลักฐานที่ท่านมีเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงพนักงานจากโรงแรมหรูนะฮะ
ที่เขาเคยอ้างว่ามีข้าราชการระดับสูงรอคุณแตงโมอยู่ที่โรงแรม
ซึ่งคลิปเสียงดังกล่าวมีพิรุธมาก
จึงอยากจะให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินำไปขยายผลต่อไปครับ
นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่าตำรวจเนี่ยตอนนี้
หลักฐานเพียบเลยนะคะมีคนช่วยหาหลักฐานคดีนี้เยอะมาก
แล้วก็พยานก็เยอะสอบปากคำไปเยอะมาก
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ยนะคะวันนี้ออกมายืนยันเลยบอกว่า
ไม่ทิ้งนะคะประเด็นพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์กับคดี
แล้วตอนนี้ก็มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มด้วย

คือใครก็อยากฟังความคืบหน้า

ท่านบอกว่าสอบปากคำพยานบุคคลไปแล้วหนึ่งร้อยสิบห้าปาก
แล้วก็มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่ม
จำลองเหตุการณ์เมื่อวานถ้าคุณผู้ชมจำได้
เขาก็เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีการทดลองสองอย่าง
ก็คือทดลองเอาเรือลำจริงวันเกิดเหตุเนี่ย
วิ่งในน้ำแล่นในน้ำดูเพื่อดูลักษณะท่าทางของเรือ

ใช้บุคคลบนเรือตามลักษณะของบุคคลบนเรือวันเกิดเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักและจำนวนให้ใกล้เคียงกัน
แล้วก็ตำแหน่งที่นั่งด้วยอย่างถูกต้องตามคำให้การ
ว่าเรือดูว่าเรือเอียงเชิดหน้าหรือว่าเรือกินน้ำลึกเท่าไหร่

ส่วนกรณีที่สองก็คือจำลองดูบาดแผลค่ะ
ก็อย่างที่เราทราบกันก็คือใช้เนื้อหมูมาทดสอบ
ลักษณะการถูกใบพัดเรือ ว่าโดนใบพัดแล้วเนี่ยอืม
จะมีลักษณะเป็นยังไงก็จะเอาไปเป็นแนวทางในการสอบสวนต่อไป
แผลจะคล้ายแผลของคุณตังโมหรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ในสำนวนแล้วนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งยังพูดถึงกรณีที่มีกลุ่มบุคคล
ให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีทำให้ประชาชนสับสน
หรือไม่เป็นความจริงหรือไม่เนี่ย
ตำรวจบอกว่ายินดีรับข้อมูลและหลักฐาน
โดยเฉพาะหลักฐานที่เป็นประโยชน์กับรูปคดี
ก็จะนำเข้าสู่สำนวนไม่ทิ้งประเด็นนะคะ
ส่วนที่นายมงคลกิจหรือสสเต้ออกมาเคลื่อนไหว
บอกว่ามีหลักฐานเชื่อมโยงคดีโดยเฉพาะกล้องวงจรปิด

ตำรวจบอกว่าที่ผ่านมาสสเต้ไม่เคยนำหลักฐานให้ตำรวจ
วันนี้ก็นัดมาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเป็นครั้งแรก
ก็คงจะได้เจอกันแล้วนะคะ ที่สภ.นนทบุรีนะคะ โดยปกติเนี่ยถ้าไม่บาด
ต้องเข้าโรงพยาบาลเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมานะครับ ถ้าถ้าจะอ้างว่าปฏิบัติธรรมอยู่ เข้าเงื่อนไขไหมคะอย่าง ไม่เข้าครับ คุณมงคลกิจเนี่ยได้ติดต่อพนักงานสอบสวนมานะครับ ว่าขอวันนี้จะขอเข้ามาพบพนักงานสอบสวนวันนี้ที่สภอเมืองนนทบุรีเนี่ยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับหลังจากนั้นทางเจ้าที่ตำรวจก็คงจะสอบถามนะครับ ว่ามีพยานหลักฐานอะไรบ้าง
ที่มาของพยานหลักฐานเป็นยังไงมาจากมีแหล่งที่มายังไง
ผู้สื่อข่าวถามต่อเรื่องผ้าคลุมลายลูกไม้สีขาว
ของคุณแตงโมที่ตำรวจก็บอกว่ายังไม่พบทั้งในที่เกิดเหตุ
ถามเจ้าหน้าที่อาสาก็ไม่พบ
สอบสวนคนบนเรือเชื่อว่าหายไปขณะตกน้ำ
ส่วนตรงนี้จะเป็นหลักฐานสำคัญหรือเปล่า
ตำรวจมีหลักฐานอื่นที่แน่นหนากว่า
แล้วถ้าหากนำผ้าขาวมาตรวจก็ไม่แน่ชัดว่าจะบอกเล่าเหตุการณ์บนเรือ

อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ได้ในวันนี้นะคะ
กรณีคุณแม่ของคุณแตงโมขอให้นำแซนกระติกและจ๊อปเข้าเครื่องจับเท็จ
ก็ได้มีการหารือเตรียมการกับนักวิชาการและผู้เกี่ยวข้องแล้วนะคะ
ถ้าจำเป็นก็สามารถทำได้

คดีสอบปากคำพยานบุคคลไปแล้วหนึ่งร้อยสิบห้าปาก

ก็ต้องรอหลักฐานจากนิติวิทยาศาสตร์ในอีกสองสัปดาห์นะคะ
ถ้ามีรายงานอย่างชัดเจนแล้วก็จะสรุปคดีทันทีค่ะ